คุณอุ้มลักษณะกลับลำบอกไม่เคยแพลนจะแต่งกับคุณบอล

คุณม้าคุณพศดรเสรี

อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในการคุณร่วมด้วยคุณต้องโดนด้วยจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจำเลยที่สาม

อีกสักคดีก็ช่างมัน กว่าจะฟ้องร้องกันกูก็ไปแล้วแหละ
เรื่องนี้นะฮะอ๋อทำไมฮะ
อืมคดีเขาเรียกนะคดีความมันยาวกว่าคดีอายุไข

อายุความนี้มันยังไม่ขาดอายุไขแล้วขาดแล้ว